หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้เลยนะครับ
ชัยวัดนัดเข้ามอบตัววันนี้
คดีสังหารบิลลี่ที่แก่งกระจานนะครับ
หลักฐานไปขอสารออกหมายจับ
ผู้ต้องหาในคดีฆาตกรรมนายบิลลี่พรจีรักจงเจริญนะครับ
และท้ายที่สุดสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชชอบกลาง
อนุมัติหมายจับผู้ต้องหา
ซึ่งรวมถึงนายชัยวัดลิ้มลิขิตอักษรด้วย
ในข้อหาต่างข้อหานักทั้งนั้นเลย

คือตอนแรกเขาคิดว่าจะเป็นหมายเรียก
แต่สุดท้ายแล้วผลที่ออกมามันกลายเป็นหมายจับ
จับเลยนะฮะในฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรอง
แล้วก็ร่วมกันทุจริตเพื่ออำพลางคดี
และในข้อหาอื่นอีกเยอะเลย

โทษสูงสุดคือประหารชีวิตสถานเดียวเลยนะ
ใช่นะครับเราไล่เรียงเหตุการณ์
ตั้งแต่ย้อนกลับไปเมื่อห้าปีก่อน
กรณีที่นายพรจีรักจงเจริญหรือว่าบิลลี่
แก่นำชาวกะเหลี่ยงบ้านโป่งลึกบางกลอย
ที่ถูกนายชัยวัดลิ้มลิขิตอักษร

จับกลุ่มนะครับกรณีครอบครองน้ำผึ้งป่าห้าขวด

จากนั้นเองนายบิลลี่หายตัวไป
นี่แหละครับทำให้ชาวกะเหลี่ยงบ้านโป่งลึกบางกลอย

รวมถึงภรรยาของนายบิลลี่และครอบครัวออกมาเรียกร้อง
ให้รับคดีนี้เป็นคดีพิเศษ
เกี่ยวกับการหายตัวไปของนายบิลลี่

หลักฐานสำคัญคือชิ้นส่วนกะโหลกในถังน้ำมันสองร้อยลิตรซึ่งถูกเผาแล้วก็ลอยน้ำอยู่ใต้สะพานแขวนภายในอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
ผลการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์ยืนยันนะครับว่า
เป็นของนายบิลลี่นายพรจีซึ่งนั่นหมายถึง
นายบิลลี่นั้นเสียชีวิตแล้วนะครับ
เมื่อวานในช่วงเช้ามีกระแสข่าวออกมาหนาหูมากเลยนะฮะ
เพื่อออกหมายจับนายชัยวัดลิ้มลิขิตอักษร
กับผู้ต้องหาอีกสามคนรวมสี่คน
ฐานฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ช่วงเช้าก่อนนะคือมันเป็นแค่กระแสข่าวออกมา
ช่วงนั้นเองถามว่านายชัยวัดลิ้มลิขิตอักษร
ไปทำภารกิจอะไรอยู่คือนายชัยวัดนะครับ
ก็ไปร่วมฟังนโยบายจากพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
รองนายยกรัฐมนตรีพร้อมคณะรวมถึง
รัฐมนตรีว่าการกระทรวง กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วยใช่ครับ
ทำภารกิจอยู่ที่อุทยานแห่งชาติเอราวัน
ตำบลท่ากระดานอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี
คือไปรอรับคณะตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะครับ
แล้วผู้สึกข่าวก็เอากระแสข่าวนี้ไปสอบถามนายชัยวัด
นายชัยวัดบอกกับผู้สื่อข่าวว่ายังไม่ทราบเรื่องของหมายจับนะครับ
แต่พร้อมจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
หากมีการออกหมายจับจริงใครถูกใครผิดยังไม่รู้
สงสารลูกน้องที่ไม่รู้เรื่อง
ฟังเสียงของนายชัยวัดในช่วงเช้าของเมื่อวานนี้นะครับ
ไม่ได้กังวลคือจริงเราบอกแล้วเราไม่ได้ทำ
เราไม่รู้เรื่องเจ้าที่ทุกคนผมสงสารเจ้าที่ผมแค่นั้นเอง
เขาไม่รู้เรื่องอะไรด้วยแล้วทุกคนก็ทำตามหน้าที่
ปฏิบัติหน้าที่มาตลอด แล้วก็วันนี้มีกระแสอย่างนี้
ก็อยากให้สังคมเข้าใจว่าทางพวกผมไม่ได้หนีไปไหน
ยังอยู่ยังอยู่ ก็อยากจะให้เข้าใจว่า
กระบวนการยุติธรรมมีก็ขอให้เป็นกระบวนการยุติธรรม
หลักฐานชัดเจนแค่ไหนก็ว่าไปตามนั้นเลยนะครับ
เราเราไม่เอาไม่อยากให้มีอะไรที่เป็นเท็จ
หรือว่าเป็นอะไรที่สร้างอะไรขึ้นมาก็ว่าไปตามนั้น
อันนี้ให้สัมภาษณ์ตอนเช้าเมื่อวานนะครับ
ตอนที่ยังไม่มีการอนุมัติหมายจับออกมาจริงนะครับ
ใช่ค่ะจากนั้นช่วงบ่ายค่ะสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชชอบกลาง
โดยออกหมายจับทั้งหมดสี่คนด้วยกัน
มีนายชัยวัดลิ้มลิขิตอักษรอดีตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
มีนายบุญแทนบุษราคำนายธนเศษหรือว่านายภัยทูลแช่มเทศ
แล้วก็นายกฤษณพงศ์จิตเทศนะคะ
ทั้งหมดโดนออกหมายจับในหกข้อหาค่ะ

ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน ครับ
ร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่นโดยใช้อาวุธ
ร่วมกันกักขังหน่วงเหนียวเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่นโดยใช้กำลังประทุษร้าย
ร่วมกันปล้นทรัพย์โดยใช้อาวุธและ
ร่วมกันทุจริตอำพรางคดีโดยกระทำการแก่ศพ
ให้ผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป
ข้อหานี้ข้อหานักทั้งนั้นเลยนะคะ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่ทราบข่าวและมีการอนุมัติหมายจับเรียบร้อย
ผู้สื่อข่าวของเราพยายามติดต่อกลับไปที่นายชัยวัดอีกครั้งหนึ่ง
คือตอนนั้นอยู่ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี
ตอนแรกโทรไปก่อนโทรไปไม่รับก็เลยไลน์ไปไลน์ไปตอบกลับมานะคะ
นายชัยวัดบอกว่าตัวเองต้องการคือเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมให้เร็วที่สุด
เพราะว่าอยากให้คดีสิ้นสุดโดยเร็วที่ผ่านมาถามว่าหนีไหมไม่เคยคิดจะหลบหนี
กังวลใจไหมไม่เคยกังวลตัวเองพร้อมกับลูกน้องสามคน
ยืนยันตามคำให้การเดิมว่าได้ปล่อยตัวบิลลี่ไปแล้วไม่ได้มีการพาอุ้มหายไปที่ไหน
เอาล่ะคุณผู้ชมนายชัยวัฒน์จะพูดยังไงก็ได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วว่ากันนะ
แต่รอเก้าโมงเช้าตามที่นัดหมายแล้วก็แจ้งผู้สิทธิ์ข่าวไว้
ว่าจะเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาเราก็ต้องติดตามข่าว
ดังนั้นคุณผู้ชมติดตามข่าวนี้ให้ดีตลอดทั้งวันนี้นะครับ
เมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ซึ่งก็อยู่ระหว่างลงพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ

อดีตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานพร้อมพวกรวมสี่คนแล้ว
คดีฆาตกรรมแก่นำชาวกะเหลี่ยง
เรื่องนี้ให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย
ใครทำผิดก็ว่าไปตามผิดนะครับ
หนูขอชัดๆอีกรอบนึงเรื่องคุณชัยวัฒน์นะคะ คุณชัยวัฒน์ก็คุณชัยวัฒน์สิ
เขามีปัญหากับใครล่ะ แล้วอย่างนี้คือเจ้าหน้าที่รัฐระดับสูง ค่ะ เรื่องเจ้าหน้าที่ แยกแยะอะไรก็นายก เห็นล่าสุด ด้วยค่ะเห็นล่าสุดเป็นรับพลเอกประวิตรแล้วก็บอกว่า ก็ไม่

ศาลเขาว่าไงว่าตามนั้นแหละ ครับ ไม่ว่าใครจะรับใครนะถ้าผิดตามกฎหมายก็ตามกฎหมายก็ว่าไป
รู้จักผมก็ไม่ได้ นี่แหละครับ คือนายกถูกถามสองรอบนะ
รอบที่สองที่ถูกถามก็เลยอารมณ์ขึ้นเหมือนกัน
นะครับเมื่อวานก็เข้ายื่นหนังสือต่อนาย
สมศักดิ์เทพสุธินรัฐมนตรีว่าการกระ
ทรวงยุติธรรม ก็เปิดเผยถึงความในใจ บอกว่าขอให้พันตำรวจโทกรวัดปานประ

หัวหน้าพนักงานสอบสวนคดีทำคดีนี้จนจบ
รับว่าดีใจที่คดีนั้นมีความคืบหน้า
ส่วนตัวไม่ได้ติดใจอะไรนะครับแต่อยากให้คนทำผิดรับสาภาพ
และออกมาขอโทษสังคมและไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร
เธอเองนั้นเชื่อในเรื่องของกฎแห่งกรรมนะครับ
ทางด้านต้นสังกัดของนายชัยวัดก็คือกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ
และสิ่งแวดล้อมก็ได้รับการยืนยันจากนายจตุพร
บุรุษพัฒน์ประหลัดกระทรวงว่าเรื่องนี้ต้องแบ่งเป็นสองส่วน
คือเรื่องส่วนตัวที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรม
และเรื่องของการปฏิบัติงานในฐานะเจ้าหน้าที่รัฐขณะถูกกล่าวหา

จึงต้องให้เจ้าตัวต่อสู้คดีตามกระบวนการยุติธรรม
ในส่วนเรื่องการทำงานจะยังให้ทำงานตามปกติ
ไม่มีการย้ายใดทั้งสิ้นในช่วงของการ ไปแก้ต่างนะฮะในศาลนะครับ
ก็ว่าประกันไปตามหลักฐานต่างเนี่ยนะคะ